เหตุการณ์ฆ่ากันตายเกิดขึ้นค่ะนะครับผู้ที่เสียชีวิตชาวบ้านเนี่ย
เขาเรียกว่าหลวงพลเปลวนาว อ่าหลวงก็พี่พี่ อืม
พลเปลวนาวนี่ชื่อหมู่บ้าน นี่กลางสวนยางพาราเลยนะฮะตีหนึ่งนะครับ ค่ะ
คืนที่ผ่านมานะครับสพบ้านในควรได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับ
คนที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเขาเคยมีปัญหา
เกี่ยวกับเรื่องไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วมีคนเขียนจดหมายข่มขู่มาทิ้งเอาไว้ ในจอกรองน้ำยางพาราด้วย
นี่ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยนะฮะ
คืนก่อนวันวาเลนไทยเลยนะฮะฆ่าโหดกันเลยนะครับ
คาดว่าคนร้ายมาจอดรถหลบอยู่ที่ข้างเพลิงพัก
คนงานในสวนยางพารา แล้วไปดักซุ่มยิง
ตอนที่หลวงพลเนี่ยเข้ามากรีดยางพาราเมื่อคืนนี้
ตำรวจพุ่งไปที่ประเด็นชู้สาวนะครับ
ตรงนี้เป็นสวนยางพาราในพื้นที่บ้านควนมะนาวศรีห้วยด้วนนะครับ
อยู่ที่ตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอุดมศักดิ์ เพ้งหลงนะฮะ
อายุห้าสิบห้าปีนะครับชื่อเล่นชื่อพลนะฮะ
ชาวบ้านเรียกหลวงพลเปลวนาวนะฮะเปลวนาวนี่เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ
สภาพก็คือนอนหงายนะฮะมือซ้ายนี่ เกยหน้าผากอยู่อยู่ในชุดกรีดยางพารานะครับ
ส่วนตามร่างกายของเขามีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิดและขนาดสองนัดนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้ากลางหลังกับสะบักหลังด้านขวา
ชาวบ้านบอกว่าผู้ตายความจริงแล้วเป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะครับชอบดื่มเหล้านะครับ
ก่อนหน้านี้เห็นไปติดพันธุ์ผู้หญิงที่เป็นหญิงสาวในพื้นที่
ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเคยได้รับจดหมายคมขู่
ที่คนเนี่ยเขียนแล้วไปใส่ไว้ในจอกรองน้ำยางพาราในสวนยางพาราของผู้ตาย
จนกระทั่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ มีจดหมายข่มขู่ลักษณะเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเมียของเขาฟังนะฮะ ปลายปีก็เจอต้นปีก็เจอจดหมายแบบนี้
ตำรวจสพในควรก็เร่งหาประเด็นเชื่อมโยงไปสู่การฆาตกรรมนะครับ
ซึ่งมีเบาะแสว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายน่าจะขี่จักรยานยนต์มาจอดแล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่แถวแถวเพลิงร้างในพื้นที่สวนยางพารา
แล้วก็คงจะรอดูพฤติกรรมของผู้ตายมาระยะหนึ่งว่าเขาจะมากรีดยางตอนไหนแบบไหนอะไรยังไง
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ศพจังหวะก็เลยก่อเหตุนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับสวนยางพาราที่ติดอยู่กับบ้านของผู้ตายนะฮะ
ยังมีคราบเลือดที่ติดอยู่ในสวนยางพารานะครับที่อยู่ติดกับต้นยาง ที่เป็นคราบเลือดนะฮะที่ยังมีอยู่นะครับ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทางญาติพี่น้องก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปแล้ว
เพื่อนบ้านของผู้ตายบอกว่ารู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีนะครับ ผู้ตายถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะฮะของหมู่บ้าน
แต่เวลาที่เขาเมาเนี่ยเขาจะโหกเวกโวยวายหน่อยพูดจาโผงผาง
ส่วนขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะครับเพราะว่ามันตีหนึ่งมันดึกสงัดนะครับ
เห็นอีกทีก็ตอนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ได้ข่าวกันก็ตกใจกันมาก
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีไปที่วัดควนมะนาวศรีนะฮะหรือว่าวัดเปลวนาวนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ ภรรยาของผู้ตายบอกว่า
ปมในการถูกรอบยิงของสามี
เธอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะดูเรื่องของปมสาเหตุเนี่ย
เธอก็ยังไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะครับแต่เมื่อเกือบเกือบห้าเดือนที่ผ่านมาสามี เคยได้รับจดหมาย
ที่มีคนเอาไปใส่ไว้ในจอกหรือว่ากะลาใส่น้ำยางพารา เนื้อหาในจดหมายเนี่ย เธอบอกว่าเขียนบอกว่าอย่างนี้ฮะ นี่บอกอย่ามาเสือกเรื่องของเขาเนี่ย นี่ตามที่เขาเขียนไว้นะที่เมียเขาบอกนะเมียของผู้ตายบอกอุ๊ย ค่ะ
เธอก็เลยคิดว่าสาเหตุคงมาจากเรื่องนี้นี่แหละ

แต่แค่เล่าให้ฟังนะไม่ได้เอามาให้ดู

เขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม
ภรรยาบอกไม่ทราบเหมือนกันนะครับ

ชู้สาวที่ว่าไปแอบคบ

ความจริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาปีกว่าแล้ว

ในฐานะภรรยาก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไร

หลังจากที่เคลียร์กันได้ก็

สามีภรรยากันมาเกือบสามสิบปีแล้ว

คือเขาชอบกินเหล้าพูดจาโผงผา
นะอาจจะมีพูดไม่เข้าหูคนบ้างแต่เรื่องอื่นไม่มีปัญหากับใคร
ที่ทราบข่าวว่าสามีถูกยิงก็คือเพื่อนบ้านมาแจ้งเหตุ
ตอนนั้นเธออยู่กับพ่อที่นอนป่วยอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ช่วงตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งช่วงที่สามีถูกยิง
เธอบอกเธอได้ยินเสียงคล้ายกับประทัดดัง
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงปืนที่คนร้ายเนี่ยยิงสามีของเธอ
ส่วนที่มีความสงสัยเคลือบแคลงว่าเอ๊ะภรรยาก่อเหตุ
วางแผนฆ่าสามีตัวเองยิงสามีตัวเองหรือเปล่า
ก็มันในสวนยางพาราในพื้นที่ในบ้านอะ
แล้วก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ไปเฝ้าพ่อที่ป่วยเนี่ยภรรยา
ของหลวงพลเปลวนาวบอกขอยืนยันผ่านคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราเลยนะฮะ
ไทยรัฐทีวี ว่าไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่เธอต้องวางแผนฆ่าสามีตัวเอง
และยินดีไปให้ปากคำกับตำรวจตลอดเวลา ตอนนี้อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด สาเหตุเบื้องต้นนะครับตำรวจสพบ้านในควรนะครับ
ยังพุ่งประเด็นไปที่ปมชู้สาวนะฮะที่ผู้ตายเคยไปติดพันกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพบว่าผู้หญิงคนนั้น เขาก็มีเจ้าของเหมือนกัน
แต่ไม่ตัดประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวนะฮะเรื่องเมาเหล้าพูดจาโผงผางโวยวายเสียงดัง
กำลังเร่งสืบสวนเพื่อจะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิดในระแวกหมู่บ้านก่อนว่าจะเห็นคนร้ายในช่วงเวลาเกิดเหตุเมื่อคืนนี้บ้างหรือเปล่า ค่ะ